หนูส่งรูปนี้ไปใช่ไหมคะ แล้วผู้ชายบอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่ไปหาค่ะ เออ
พอลูกค้ามาถึงปุ๊บลูกค้าบอกว่า
เดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บนึงนะ
หนูก็เลยเปิดแมสให้ลูกค้าดูค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะหนูก็ยืนรอลูกค้านะคะคุณแม่ป่านนี้สอง เออ

ทำไม ลูกค้าแกล้งเหรอ ไม่มาเลย ลูกค้า
หายไปเลยค่ะคุณแม่ แล้วลูกค้ามันก็เอาเครื่องมันอะมาถ่ายรูปหนูอะ
สิเป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา คนบอกกันว่า
เกาะเกาะล้อหน้าไม่เอานะคะ นั่งนั่งในเบาะค่ะ ถึงทีนี้หนู
ส่งรูปนี้ไปใช่ไหมคะ แล้วผู้ชายบอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่ไปหาค่ะ เออ
พอลูกค้ามาถึงปุ๊บลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
พี่ขอคุยก่อน ได้ไหม ขอคุยก่อนได้ไหมแล้วลูกค้าก็บอกว่า หนูชื่ออะไรหนูบอกหนูชื่อน้องส้มค่ะ ลูกค้า ไปไหนอะ
แล้วบอกว่าพี่ขออนุญาตนิดนึงนะให้น้องเปิดแมสหน่อยได้ไหม
หนูก็เลยเปิดแมสให้ลูกค้าดูค่ะ ลูกค้าบอกว่า โอเค เดี๋ยวพี่ขอ วนรถก่อนได้ไหม แล้ว
แอปอ่ารุ่นของ
มันดีจริง ใช่ค่ะคุณแม่ กล้องปิ่นมาก
ลูกค้าก็หาแกงน้องส้ม
ลูกค้าไปจอดรถค่ะ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับมาค่ะ ไปจอดรถตรงนู้นก่อนค่ะ หนูก็ยืนรอค่ะแม่สามชั่วโมงหนูว่า
ทำไมแขกยังไม่มาป่านนี้สองเดือนแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ นี่ไป แล้วลูกค้ามันก็เอาเครื่องมันอะมาถ่ายรูปหนูอะ แล้วมันก็เอาเครื่องเครื่องของมันอะกับเครื่องของหนูมาวัดกันดูแล้วก็
มันบอกว่ายู อันนี้ยู มัน

ลูกค้าบอกว่า มียูยู no.